เอามาต่อกันที่นักร้องสาวสุดแซ่บคนนี้บ้างดีกว่า

อันนี้ชื่อเพลงของจ๊ะเขานะคุณผู้ชม
ไม่แรดอยู่ยากแรดมากอยู่ได้

เนี่ยจัดเต็มขนเบื้องหลัง เอ็ม วี ไปแดนไปพาแดนเซอร์ไปเต้นกันท้าแดดท้าลมกันอยู่ที่ตลาดยิปซีแถวบางซ่อนค่ะ
งานนี้ก็เลยให้น้องจ๊ะนะคะสอนท่าเต้นแซ่บปั๊วซะหน่อย
ส่วนเรื่องปีใหม่ที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะใจปั้มเหลือเกินนะคะ

จะให้ก็ให้ไม่เห็นต้องถ่ายคลิปเลยว่าอย่างนี้นะคะ
งานนี้เธอยืนยันค่ะว่าทำด้วยใจแล้วที่โพสต์เนี่ย

ดูเป็นตัวอย่างเรื่องของความกระตันยูเท่านั้นเองค่ะ
ดูไปฟังทั้งเรื่องเพลงท่าเต้นแล้วก็เรื่องบุญเลยค่ะ
ท่าง่ายเลยพี่แจ๊คต้องท่าบีบนมตรงนี้

นี่พี่ปานาเด็กตาค้างเลย
พี่วายเห็นเอาเงินไปให้แม่
ใช่เอาเงินมาให้แม่คือเป็นปกติอยู่แล้วพี่
คือพ่อกับแม่จะได้คนละแสนทุกเดือนอยู่แล้ว
ปีใหม่ก็มีทองตั้งหากอะไรอย่างนี้
คือจริงแล้วเนี่ยจะมีกระแสนี้ด้วยที่แบบว่า

คนก็จะบอกว่าเฮ้ยอวดรวยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คือหนูต้องบอกเลยว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของหนู
เวลาเราโพสต์แล้วคนมาชมเราเรารู้สึกชื่นใจอะไรอย่างนี้
และเราก็คือจริงแล้วด้วยภาพร้องเพลงเรา
เราไม่อยากให้น้องมาตามเราภาพร้องเพลง
แล้วก็อยากพรีเซนต์ในด้านของชีวิตประจำวันนะคะ
แล้วทุกวันนี้ทำให้จ๊ะมีทุกวันนี้ก็คือความกระตันอยู่
สาธุแต่ท่านี่ไม่แลดอยู่ยาก
ไม่ได้อะไม่ได้จะสู้ไม่
ได้นะแต่เพลงนี้ ฝากไว้ด้วยละกันนะเพลงใหม่ของน้องจ๊ะไม่เลิศอยู่ยากค่ะ